คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็น่าสงสารเหมือนกัน
หลานหลานชายวัยสองขวบนั่งเฝ้าศพยายอยู่เนี่ยนะคะ
ห่มร้องไห้พยายามปลุกให้ยายตื่น
แต่ยายนอนเสียชีวิตมาเป็นสิบชั่วโมงแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักท้ายหมู่บ้านผ่านศึกหนึ่ง
ที่หมู่สามตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ซึ่งตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ก็พบศพของคุณยายหนูปองดีสะเกดอายุหกสิบหกปีนะคะ
สภาพคุณยายนอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
แล้วก็ดูตามเนื้อตามตัวตามร่างกาย
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มีร่องรอยการต่อสู้
ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสิบชั่วโมง
แล้วก็รู้ว่าบ้านหลังนี้คุณยายอยู่กับหลานชาย
อายุสองขวบกว่าอยู่กันแค่สองคนยายหลานเท่านั้นนะคะ
ส่วนลูกของคุณยายไปทำงานที่กรุงเทพกันหมด
แล้วช่วงเช้าเมื่อวานนี้เพื่อนบ้านเขาได้ยินเสียงก่อน
เป็นเสียงหลานก็คือเด็กร้องไห้เหมือนกับปลุก
ปลุกยายหนูปองตื่นตื่นเถอะยายตื่นเถอะจ้า
ปลุกอยู่หลายชั่วโมงเพื่อนบ้านก็เลยเอ๊ะทำไม
หลานถึงร้องนานจังแวะมาดู
ก็พบว่าคุณยายหนูปองเสียชีวิตแล้วนะคะ
เพื่อนบ้านเนี่ยคือนายสมพงศ์เนียมสิริ
เล่าให้ฟังบอกว่าสามวันก่อนเห็นนะ
เป็นเหมือนฝูงอีกาบินวนอยู่ที่หลังบ้านของผู้ตาย
ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนโบราณหรือว่าผู้เท่าผู้แก่
จะบอกไว้ว่าเวลาที่มีอีกามาบินวนหลังคาบ้าน
มีอีกามาส่งเสียงร้องเนี่ยมันจะเป็นลางไม่ดี
จะเป็นรางบอกเหตุซึ่งเป็นรางร้าย
ซึ่งตอนแรกเพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่สบายใจนะ
กลัวว่าจะเกิดเรื่องกับคนใกล้ตัว
เนื่องจากบ้านของเพื่อนบ้านก็อยู่ติดกันกับบ้านของคุณยายหนูปอง
แล้วก็บอกว่าคืออีกามันไม่ได้มาแค่บินวนนะคุณ
บอกมันมาร้องอยู่ขณะที่บินวนไปเวียนมาอยู่ตรงนี้นะฮะ
แรกก็คิดว่าจะเป็นครอบครัวของตัวเองจะมีความสูญเสีย
แต่พอมารู้อ้าวไม่ใช่ครอบครัวของตัวเอง
เป็นครอบครัวของคุณยายหนูปอง
ก็รู้สึกเสียใจเพราะว่าเป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ยนะคะ
ส่วนตำรวจสพนสูงก็คาดว่า
คุณยายหนูปองน่าจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
เพราะว่าคุณยายมีโรคความดันโลหิตสูง
ไม่กี่วันก่อนหน้าที่คุณยายจะเสียชีวิตเนี่ยคุณยายก็มีอาการวูบ
ต้องนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาล
พออาการของคุณยายดีขึ้นก็กลับมามาอยู่ที่บ้าน

ซึ่งครั้งนี้ทางแพทย์ก็ระบุว่า
สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลันนั่นเอง
ทีนี้ก็ต้องดูเด็กทั้งสองคนนะ

แล้วก็ตัวพ่อแม่ของเด็กเองก็ไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะ
ทีนี้ก็ต้องดูว่าเด็กจะได้รับการดูแลอย่างไร